ท่านผู้ชมครับติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะครับ
เริ่มต้นช่วงนี้ไปดูเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งที่จังหวัดตรัง ค่ะ
ซึ่งตำรวจก็ต้องไปคลี่คลายคดีกันต่อว่าเป็นเหตุฆาตกรรม
ฉากอำพลางคดีหรือว่าเป็นการฆ่ากันเองในครอบครัวนะฮะ
แม่แล้วก็ลูกสองคน เสียชีวิตสามศพอยู่ในบ้านหลังนี้
นี่ครับท่านผู้ชมครับคุณแม่เนี่ยอายุสี่สิบห้าปีนะครับ
มีลูกชายอายุสิบหกแล้วก็ลูกสาวอายุสิบสี่ค่ะนะฮะ
วันนี้มีคนไปพบศพอยู่ที่บ้านนะครับ เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นนะครับ
อยู่ในพื้นที่ในสวนสาธารณพรุชีหมู่สองตะบนโคกหล่ออำเภอเมืองจังหวัดตรัง
ตำรวจสพเมืองจังหวัดตรัง แล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐานแล้วก็แพทย์ด้วยนะครับ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ บ้านที่เกิดเหตุเป็นทาวน์เฮาวส์ปลูกติดกัน
สามหลังอยู่ตรงข้ามสระน้ำของสวนสาธารณะที่โรงรถมีรถโตโยต้า
ฟอร์จูเนอร์สีบรอนทองจอดอยู่หนึ่งคัน แล้วห้องนอนชั้นสองของบ้านเนี่ย
มีศพสามแม่ลูกอยู่ที่นั่นนะครับ แม่แล้วก็ลูกชายกับลูกสาว
นะครับโดยบนเตียงนอนบนห้องนอนชั้นสองเนี่ยมีศพของแม่คุณแม่
อายุสี่สิบห้าปีแล้วก็ลูกสาวอายุสิบสี่ปีสภาพศพ มีผ้าห่มคลุมร่าง แล้ว
ก็มีเลือดไหลนองพื้นค่ะส่วนที่มุมของห้องลูกชายวัยสิบหกปี
เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นในสภาพนั่งพิงกำแพงแล้วที่มือขวากำปืน
จุดสามแปดเอาไว้ในมือ ซึ่งเจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้ว
นะครับเดี๋ยวต้องเอาไปพิสูจน์เพิ่มเติม เบื้องต้นแพทย์ชนะสูตร
พบว่า ทั้งสามศพคาดว่า จะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมง
นะครับก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึง โดยที่คนเป็นแม่เนี่ยมีบาดแผลถูกยิง
นัดเข้าหน้าอกซ้ายหนึ่งนัดแล้วก็หัวไหล่ซ้ายหนึ่งนัด ส่วนลูกสาว
อายุสิบสี่ปีถูกยิงสามนัด กระสุนเข้ากกหูซ้ายเข้าลำคอแล้วก็ที่

ขณะที่ลูกชายวัยสิบหกปี มีบาดแผลชะกันที่ใบหน้านะครับลักษณะก็
คือกระสุนปืนเนี่ยถูกยิงเข้าทางปาก แล้วก็ทะลุใบหน้าไปเลย
นี่นะฮะ เจ้าที่ได้นำศพทั้งสามส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีก
ครั้งนะครับที่โรงพยาบาลมอสงขลานะครับเพื่อหาสาเหตุการตาย
อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าจากการสอบสวนเบื้องต้น
เนี่ยทำให้ทราบว่าผู้ที่เป็นแม่อายุสี่สิบห้าปีเนี่ยทำงานเป็น
ผู้จัดการแบงค์แห่งหนึ่งในจังหวัดตรังนะฮะ ก่อนที่จะมีคน
พบศพคือเช้าวันนี้เนี่ยแม่เนี่ยต้องไปประชุมที่ธนาคาร
แต่ก็ยังไม่ไปทำงานสักทีนึง ลูกน้องก็โทรศัพท์มาตาม แล้ว ค่ะ
ไม่รับสายเลยนะฮะ ลูกน้องก็เลยตัดสินใจมาหาที่บ้าน มาถึง
บ้านมาเรียกที่หน้าบ้านไม่มีเสียงตอบรับอะไรออกมารถก็
ยังจอดอยู่ เลยตัดสินใจทุบกระจกแล้วก็เปิดล็อกเข้าไป แล้ว
ก็พบว่าอ้าวนอนเสียชีวิตกันอยู่บนห้องนอนชั้นสองของบ้านค่ะส่วน
เพื่อนบ้านที่อยู่ติดติดกันเนี่ย บอกว่าเมื่อคืนนี้มีเสียง
ปืนดังขึ้นหลายนัดนะ ตอนประมาณตีหนึ่งแต่เขาไม่ได้เอกใจ
กันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็เลยไม่ได้ออกมาดู นายกองค์การ
บริหารส่วนตะบนควนปริงนะครับนายทักษิณรักจริงเป็นญาติ
ของผู้เสียชีวิตทั้งสามนะครับบอกว่า ผู้ที่เป็นแม่ ไม่เคย
มีวี่แววจะคิดสั้นจะก่อเหตุแบบว่า ยิงลูกสองศพแล้วก็ยิง
ตัวเองตายตามอย่างนี้เขาเชื่อว่าไม่มีแน่นอนเพราะปกติ
เป็นคนอารมณ์ดี มองว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นการปล้นทรัพย์ชิง
ทรัพย์ฆ่าแล้วจัดฉากหรือเปล่าอืมเพราะคนที่เป็นแม่ที่เสีย
ชีวิตเนี่ยเขาหน้าที่การงานดีมีฐานะดีเป็นผู้จัดการ
แบงค์เรื่องการเงินไม่มีปัญหาแน่นอนไม่มีปัญหาหนี้สิน
แน่นอนชอบช่วยเหลือสังคมด้วย แต่ถ้าจะเป็นพวกปัญหาใน
ครอบครัวแบบนี้อันนี้เขาไม่ทราบ
คิดว่าสาเหตุจากเรื่องส่วนตัวหรือว่ามีผู้อื่น

เพราะเขาก็มีหน้าที่การงานที่ดีทำทั้งคู่นะครับก็เป็นผู้การทั้งคู่แล้วก็การเงินก็ไม่มีปัญหาครับไม่มีหนี้สินไม่มีอะไร ก็เป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือสังคม ปัญหาครอบ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็สะเทือนขวัญนะฮะ

เหตุการณ์นี้นะครับพันธมตเอกสานิตพลเพชร

บอกว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นนะครับ

อยู่อาศัยกันสามคนคือแม่ลูกชายแล้วก็ลูกสาว

ส่วนพ่อเนี่ยพ่ออายุสี่สิบหกปีก็เป็นผู้จัดการธนาคาร
เหมือนกับภรรยาเลยนะครับเหมือนกับแม่เลยนะครับ

จะเดินทางกลับมาบ้านหลังนี้ที่จังหวัดตรัง

แต่เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย

สามีแล้วก็พ่อของผู้ตายทั้งสามเนี่ยนะครับ
บอกว่าก่อนที่จะมาพบศพกันเนี่ย
เขาก็เปิดกล้องวงจรปิดที่บ้านดูนะ
ผ่านแอปพลิเคชันมือถืออะ
ทำไมกล้องวงจรปิดที่บ้าน
มันไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยในกล้องเลย

ส่งเซ็นเซอร์ของกล้องวงจรปิดที่มันจะแจ้งเตือนตลอดเนี่ย
แล้วกล้องบางจุดในบ้านมันถูกปรับตำแหน่ง

ก็มาพบเป็นศพพร้อมกับที่เพื่อนพนักงานที่แบงค์ของฝ่าย

ถ้าดูในภาพเนี่ยท่านจะเห็นพระรูปหนึ่งที่ท่านเดินทางมาเนี่ยนะฮะ

พระลูกวัดควรนาแคร์

พ่อและตาของผู้เสียชีวิต
ท่านทราบข่าวท่านก็รีบเดินทางมาแล้วก็บอกว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยมีอะไรเป็นลางบอกเหตุนะครับ
ลูกสาวเป็นคนนิสัยดี หลานชายหลานสาวทั้งสองคนก็เป็นเด็กฉลาดเรียนดี
อยู่ในวัยกำลังเติบโตหลานชายในอายุสิบหกหลานสาวสิบสี่
หลานชายเนี่ยเขาอาจจะมีเรื่องปัญหาส่วนตัวบ้างเรื่องเครียดอะไรบ้าง
ซึ่งหลวงพ่อก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะแต่เอาเป็นว่าก็ถือว่าเป็นวิบากรรมก็แล้วกัน
หลังจากนี้จะนำศพลูกสาวกับหลานทั้งสอง ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดควรนาแคอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
ของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านเกิดเหตุนะคะ
ไปคุยกับเพื่อนบ้านทุกคนตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ให้ข้อมูลตรงกันว่าไม่มีใครได้ยินเสียงปืนเลยค่ะ
หมู่บ้านตอนกลางคืนจะเงียบมากถ้าเป็นตอนเช้าคนจะพลุกพลาดหน่อย
ราะว่าคนไปทำงานอะนะคะตอนเย็นก็จะมีคนคนไปออกกำลังกายกันในสวนสาธารณะ
ชาวบ้านที่อยู่ในย่านนี้เนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่ารู้ข่าวแล้วตกใจจริง
เพราะตัวเธอเองออกไปทำงานแล้วก็ต้องผ่านบ้านหลังเนี้ยครับ
บ้านหลังที่เกิดเหตุเป็นประจำช่วงตอนเย็นเลิกงานก็จะเห็นสามคนแม่ลูก
กลับจากทำงานแม่จอดรถไว้ฝั่งสวนสาธารณะ
ตรงกันข้ามกับตัวบ้านแล้วก็เดินข้ามถนนเข้าบ้านไป
ก็เนี่ยค่ะเขาเห็นภาพแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะคะ
ตอนเลิกงานคือแบบจะเห็นทุกวันเลยน้องสองคนแล้วก็แม่ คือจะแบบ
คือลงจากรถอะค่ะเหมือนเขากลับจากทำงานอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ที่เหลือก็ไม่รู้แต่ว่าไม่ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นเขาอะค่ะ
แต่ว่าก็เห็นในข่าวก็เลยอ่านก็เจอแต่ว่าแค่ผ่านผ่านนะคะ
ก็ปกติดีคือแบบเขาก็จอดรถ
ใช่ค่ะแล้วก็ให้ลูกลงจากรถอะไรแค่นี้
ก็เห็นแค่นั้นแบบหนูก็ขับผ่านไปที่ห้อง
ตอนเช้าก็ไม่ได้ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินเลยแม่อยู่บ้านคนเดียว ไม่มีเสียงอะไรเลย
แล้วแม่ได้ยินเสียงตอนเย็น ตอนเย็นก็ได้ยินทุกคน
นึกว่าประทัดส่วนมากวันหวยออกประทัดจะดัง
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเสียงประทัดหรือเปล่า มันดัง ตุ้มตุ้มอะไรแบบเนี้ย
ได้ยินบ่อยประทัดในนี้ถึงเลยแกไม่ไม่สงสัยไงลูก อ๋อ
ตำรวจก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบ้านนะคะแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดรอบด้วยค่ะ
ตรวจคราบเขม่าวดินปืนที่มือของผู้เสียชีวิตทั้งสามศพแล้วก็นำมาประกอบสำนวนคดีนะคะ
ล่าสุดผู้กำกับสภ.เมืองตรังบอกว่าสาเหตุเบื้องต้นน่าจะเกิดจากปัญหาภายในครอบครัว
ส่วนที่ญาติสงสัยว่าจะเป็นเหตุฆาตกรรมหรือคนร้ายเข้าไปฆ่าแล้วจัดฉากหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าสอบสวนอย่างละเอียดตรวจสอบในบ้านที่เกิดเหตุแล้ว
ไม่มีความผิดปกติอะไรนะคะแต่ว่ามีรายงานข่าวเบื้องต้นในลักษณะที่ว่า
ลูกชายวัยสิบหกอะค่ะชอบเล่นเกมเกี่ยวกับการยิงปืน
แต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะว่าจะเป็นแรงจูงใจในการก่อเหตุอะไรหรือเปล่า
แต่ว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมมาในลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราจะตามความคืบหน้าให้นะคะ
ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่ ก็ต้องรอการสอบสวนคลี่คลายคดีอย่างละเอียดของตำรวจอีกทีหนึ่งนะ ครับ ใช่ค่ะ